เนี่ยเป็นล็อกล็อกเฉพาะผู้ที่มานะสิบสิบหกครอบครัวครอบครัวครับ

หรืออาจจะเกือบเกือบทั้งหมู่บ้านวะ

ป้าอรสาอยู่หลังเบอร์สิบสามนะ ใช่ไหม

คือตอนเนี้ยที่เนี่ยมันหลุดเป็นชื่อคนอื่นไปแล้ว
ไม่ใช่ชื่อของอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ที่เรามาอยู่ชักชวนกันมาอยู่ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
แล้วเขามาบอกว่า เขาเอามาจำนำไว้เจ็ดหมื่น

ที่เหลือสีเหลืองนี่คือของพี่อมรชัย
สีเหลืองเหลืองตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
พี่อมรชัยเป็นคนต้นเรื่องเพราะพี่อมรชัยเป็นยังไงฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือตั้งแต่เริ่มต้นก็มีเด็กฝึกงาน
มาฝึกงานกับผมนานแล้วก็พอฝึกงานไปเขาก็เล่าเรื่องความทุกข์ของเขา
ว่าเขามีที่มรดกที่พ่อเขาไปจำนองไว้ที่ธนาคาร
ช่วยไปถ่ายให้หนูหน่อยไหมอะไรผมก็
การที่จะทำธุรกิจอะไรทุกอย่างก็ต้องคิดก่อนแล้วถ้าเกิดเฮียไปถ่ายมาให้เนี่ย
แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนมามาคืนเฮียหรือผมก็เลยว่า
เขาก็บอกไม่มีผมก็เลยคิดในว่าเอางี้ละกันถ้าเกิดเฮียไปถ่ายมา
ก็ต้องไปเป็นชื่อเฮียแล้วก็เฮียจะไปเข้าธนาคารให้เอามาคืนเฮีย
แล้วส่วนที่เหลือถ้ามันประเมินได้เท่าไหร่ก็ค่อยเอาไปให้หนูว่า
เอาเงินตัวนี้มาซื้อหุ้นบริษัทซื้อหุ้นร้านทองผม
เพื่อให้เขามีปันผลเพื่อไปจ่ายค่าธนาคารโดยที่เขาไม่ต้องลงทุนอะไร
บางทีอาจจะมีเหลือกำไรจากการปันผลก็มีบางทีอาจไม่เหลือก็ไม่เป็นไร
ก็ถือว่าเขาได้ที่เปล่าไปภายในสี่ห้าปีอะไรอย่างนี้ฮะประมาณนี้
แต่พอเราตกลงกันเสร็จปุ๊บ เราก็ให้ธนาคารไปประเมินใช่ไหมฮะ
ธนาคารก็แจ้งว่ามันประเมินไม่ผ่านเพราะว่ามันมีที่ มันมีที่มีบ้านบ้านคนอื่นอยู่

ไม่เคยไปที่บ้านดอนชัย ไม่ได้สนใจเลยครับ
แบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะผมก็ช่วย

ฝึกงานผมได้ประมาณเดือนเดือนหนึ่งครับ
แล้วพอเขามาชวนว่าเฮีย ที่ที่ดินที่บ้านหนูจะหลุดจำนองแบงค์เฮียช่วยไปเอาคืนให้หน่อย

ราะว่าไปสร้างบ้านให้เด็กกำพาก็สร้างมาแล้วนะ

ผมถ่ายแบงค์ที่ประมาณเก้าแสนเจ็ดครับ แล้ว เก้าแสนเจ็ด
มีการเขาเรียกโอนทางธุรกิจทำธุรกิจอะมันก็แพงหน่อยก็สามแสนกว่า
รวมแล้วก็ล้านล้าน

โอนเรียบร้อย ไถ่แบงค์เรียบร้อย ชื่อชื่อตรงนี้เนี่ยจากชื่อของ อดีตผู้ใหญ่บ้าน เรียบร้อย
นายศรีจันทร์ครับอดีตนายศรีจันทร์ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อดีตผู้ใหญ่บ้าน ต้นต้นทางเลยนะฮะแต่แต่อ้อนแต่ออกเลย
เปลี่ยนมาเป็นชื่อของ คุณอมรชัยละ ผมอมรชัยครับ เราใช่ครับแล้วผมก็เกรงว่ามันมันที่มันสูงก็เลยเกรงใจว่าเราจะ เอาที่เขาผมก็เลยเอาหลานสาวที่เป็นเด็กฝึกงานมาเข้าชื่อผมด้วยเข้าเข้าเข้าคู่กันในในโฉนด
ผืนนี้ นะฮะชื่อชื่อ ร่วม ร่วม ใช่ครับ เป็นเจ้าของ ชื่อร่วมเจ้าของโฉนด หลังจากนั้นก็กะว่าจะเอาที่เนี่ย ไปกู้แบงก์ต่อ แล้วไอ้ส่วนต่างที่กู้ได้มากู้เพิ่มเนี่ย ล้านสี่ก็คืนคุณอมรชัยมา ที่เหลือหลานของอดีต ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชื่อเจ้าของโฉนดรู้จะเอาอะไรก็เอาไป ครับไปกู้ ธนาคาร ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ ครับก็จะเอาไปเพียงแต่ผมจะกำหนดว่าเอาแค่นี้นะไปซื้อหุ้นผม ไม่ใช่ว่าให้เขาเอา อ่า

มาผมก็แจ้งทางเขาไปแล้วว่าไปแก้ไขนะแต่เรื่องชาวบ้านไม่ใช่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องเขาบอกผมแบบนี้ใช่ไหม จนสุดท้ายเขาทำไม่ได้เขาเลยทำสัญญาเอาเงินมาคืนผม ว่าสามเดือนภายในสามเดือนจะเอาเงินมาคืนผมถ้าคืนผมไม่ได้ก็จะแบ่งอ่าแบ่งแยกที่ดินตามราคาประเมินของที่ดินให้ผมพอ

เป็นชื่อสองชื่อมีอมรชัยกับพิทยาพร

สงสัยก็คงจะต้องขอที่คืนกันละอะไรอย่างนี้

อ้าวตายแล้วเจออย่างนี้
ไล่ไม่ลง ก็สงสารทำอะไรไม่ลง

ไปแต่ก่อนก็เคยไปปรึกษาตำรวจแล้ว

เป็นคดีแพ่งไปฟ้องเอาอะไรหลายอย่างก็ผมก็ถามว่า

แค่เดินออกจากบ้านก็ยังไม่ไหวแล้วบางคนไม่มีเงินแม้แต่ค่ารถ คุณจะ
เข้าไปศาลห่างจากอำเภออ่าห่างจากถนนใหญ่ก็ห้าหกโลใช่ไหมแล้วก็แก่
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วด้วยใช่ไหมฮะ ไปจังหวัดไปหมดแล้วค่ะในจังหวัดอุบลไปหมดแล้ว คุยกับลูกหลานลูกว่าไงบ้าง

เขาช่วยไม่ได้ทีนี้แหละแม่ว่าอย่างนี้นะพวกหลานนะ
ทีนี้นะแม่มันจะได้กั้งร่มใหญ่นะตามถนนนะทีนี้ว่าอย่างนี้
เราไม่มีที่จะอยู่ว่างั้นไปกางเต็นต์อยู่ริมถนนเลย
เหมือนผู้ประสบภัยอย่างนั้นเลยนั่นแหละ
จะไปอยู่ที่ไหนแม่ก็เลยบอกว่าจะไปอยู่ที่ไหน
ถนนก็เป็นถนนของเทศบาลตื่นเช้ามาเขาก็จะไล่แม่ว่าอย่างนี้
ทีนี้พวกเด็กมันก็ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วทีนี้
ว่าไม่มีที่อยู่แล้วว่าอย่างนี้แล้วแม่จะพูดยังไง
เพราะว่ามันพูดไม่ออกแล้วเพราะว่ามันตันไปหมดแล้ว
จะไปสู้อะไรเขาได้นะไปสู้เอาอะไร ก็เลยมากรุงเทพกัน
ขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังด้วยใช่ไหมฮะวันนี้ก็ไปที่กระทรวงยุติธรรม
ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง